ในวันนี้นะครับตำรวจนครบาลและตำรวจสอบสวนกลางนั้น
มั่นใจถึงการเตรียมความพร้อมในกิจกรรม
จักรยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่จะจัดขึ้น สิบเอ็ด ธันวาคมนี้
เรื่องของความปลอดภัยเรื่องของการดูแลเหตุการณ์ต่าง

ตำรวจบอกว่าอยากให้ประชาชนนั้นสบายใจและมั่นใจได้ครับ
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
กล่าวก่อนเข้าประชุมร่วมกับตำรวจสอบสวนกลาง
ในการเตรียมความพร้อมรักษาความปลอดภัยตลอดเส้นทาง
ว่าในวันนี้ครับเป็นการประชุมร่วมระหว่างสองหน่วยงาน
เพื่อเตรียมความพร้อมด้านการรักษาความปลอดภัยให้สมบูรณ์
หลังจากที่เมื่อวานนี้พลโทเทพพงศ์ทิพยจันทร์
แม่ทัพภาคที่ หนึ่ง เป็นประธานในการซ้อมปั่นจักรยาน
แล้วพบจุดบกพร่องในรายละเอียดปลีกย่อย
ที่ตำรวจนั้นต้องปรับเรื่องของการวางกำลัง
เมื่อขบวนผ่านต้องถวายความเคารพอย่างไรให้เหมาะสม
เพราะมีตำรวจบางหน่วยครับที่ไม่ได้ร่วมซ้อมตั้งแต่ต้น
ทำให้การทำงานยังไม่สัมพันธ์เท่าที่ควร
การประชุมครั้งนี้เพื่อทำความเข้าใจระหว่างหน่วยงาน
ให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับ
ขณะที่การตรวจสอบด้านการข่าว
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลระบุว่า
ยังไม่พบสัญญาณที่บอกเหตุว่าจะมีเหตุรุนแรง
หรือกลุ่มที่จะก่อความไม่สงบแต่อย่างใดครับ
ดังนั้นจึงอยากให้ประชาชนไม่ต้องกังวล
เนื่องจากว่าตำรวจเตรียมความพร้อมเป็นอย่างดี

ที่มีความพร้อมในทุกด้านแล้วนะครับ